ท่านผู้ชมครับ เรามาดูเรื่องของอาถรรพ์ความลี้ลับ ของสมบัติ
ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาคือว่ากันว่าโอ้โหสมบัติเก่าแก่ของคนไทย
ในสมัยนั้นในยุคนั้นของบรรพบุรุษไทยตั้งแต่สมัยนั้นเนี่ย
มันมีเรื่องราวต่างที่เป็นอาถรรพ์ นี่ครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมเนี่ยคือต่างหูต่างหูที่มีคนนำมาเปิดเผยนะฮะ
เป็นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ลักษณะเหมือนเป็นทองเหลืองนะ โอ้เป็นร้อยร้อยปี
ค่ะ ดูเก่าเก่ากลมกลมแบบนี้ครับอ่านี่ฮะก็ไม่รู้ว่า
คือต่างหูมันก็ต้องมีสองข้างนะแต่ว่าเขามีมาข้างเดียวเขาไปเจอมานะครับ
แล้วพอเจอมาเนี่ยมันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เป็นอาถรรพ์ความลี้ลับฮะ
ลักษณะแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ บอกว่า ได้ต่างหูกลมนี้
ก็เอาไปเก็บไว้ที่ห้องแล้วก็มีเรื่องราวสุดหลอนตามมา
เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งเปิดประตูห้องเก็บของที่เก็บต่างหูชิ้นนี้เอาไว้
แล้วไปเห็นอะไรรู้ไหมอืมนี่ฮะโอ้โหดู มันดูเก่าแก่นะ
รอยแกะสลักอะไรแบบนี้นะ
เขาบอกว่าพอเขาเปิดประตูห้องไปนะครับไปเห็นผู้หญิงสาวใส่ชุดไทย
แล้วก็ลอยขึ้นเพดานห้องหายตัวไป พร้อมกับบอกว่าต่างหูชิ้นนี้
อยู่ในสมัยอายุทยาเป็นเครื่องประดับของชนชั้นสูงในสมัยนั้น
นักโบราณคดีนอกตำรานะครับเธอบอกว่า มีชาวบ้านคนหนึ่งไปพบต่างหูชิ้นนี้
ตกอยู่ในท้องนาที่อายุทยา ก็ติดต่อมาทางเพจบอกว่าช่วยดูให้หน่อย
ว่ามันเป็นของจริงของปลอมมีที่มายังไงอายุมากน้อยขนาดไหน
มันก็ต้องใช้เวลานะแต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีอายุเก่าแก่สักสามร้อยเจ็ดสิบปี โอ้โห
น่าจะตรงกับสมัยกรุงศรียุธยาเพราะว่าชาวบ้านที่เขาเอามาให้ดูเนี่ย
เขาบอกว่าเขาได้จากท้องนาแถวยุธยาก็เอามาเก็บเอาไว้
แล้วเรื่องราวเนี่ยมีอยู่คืนวันหนึ่งนะครับมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้หญิง
ได้ยินเสียงคนคุยกันในห้องที่เก็บต่างหูเอาไว้ก็เปิดเข้าไปดู
ตัวคนที่เล่าให้เราฟังก็เข้าไปดูนะครับ เจอ หญิงสวมชุดไทยสามคนอยู่ในห้อง
ตอนเปิดเข้าไปนะครับหญิงสวมชุดไทยสามคนอยู่ในห้อง
คนซ้ายและคนขวานั่งพับเพียบอยู่
แล้วอีกคนนึงสวมชุดไทยยืนเด่นอยู่ตรงกลาง
ทันใดนั้นหญิงสาวที่สวมชุดไทยสองคนที่นั่งพับเพียบอะ
กลายเป็นควันลอยหายไป ตอนที่มีคนเปิดประตูเข้าไปนะ
ส่วนคนที่สวมชุดไทยที่ยืนอยู่ไม่เป็นควันแล้วก็หายนะฮะ
แต่ลอยหายขึ้นไปเลยครับลอยหายขึ้นไปบนเพดานแบบทั้งตัว

ใช่ครับเป็นลมหมดสติไปเลยครับ
เธอบอกว่านี่เป็นผีเจ้าของต่างหูแน่เจออาถรรพ์เข้าแล้วแน่ครับ
เปิดเข้าไปก็เห็นภาพภาพที่เห็นเนี่ย เขาเห็นลักษณะเหมือนเป็นผู้หญิง
แล้วเขาก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยมาถึงตอนเช้าลักษณะของผู้หญิงเนี่ย ไม่สวมเสื้อนะ นะแต่ห่มสบาย ห่มสบายผ้าแล้วก็นุ่งผ้าสิ้น นะนุ่งผ้าสิ้นแล้วก็ไม่สวมรองเท้า นะส่วนใบหน้าเนี่ยมองไม่ชัดแต่รู้สึกว่าสวย หน้าตาดีเลยแต่มองไม่ชัด
มีอยู่สองข้อครับที่เราคาดคะเนเอาไว้
คือต่างหูมีลักษณะเบา เบา
น่าจะเป็นของเจ้านายที่ยังเด็กอยู่

เจ้าหน้าที่ที่ทำงานภายในวัง

เราตีเป็นนางสนมนางใน
เราตีไปเป็นไปทางนางสนมเนี่ยเพราะว่ารักษณะการแต่งตัว
ต้องบอกก่อนว่า คุณผู้ชมเชื่อไหมเรื่องอะไรแบบนี้

แล้วก็แบบเจ้าของเข้ามาอะไรอย่างนี้นะ
เขาตั้งให้ดูแล้วก็ให้ดูแหละลองแกว่งดูเนี่ยมันจะน้ำหนักเบา

เดี๋ยวเรามีคำตอบจากผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้ด้วยนะ
ที่เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ว่าจะ
ต้องการศึกษาเรื่องของความลี้ลับอาถรรพ์เรื่องวิญญาณเรื่องผีนะ
เขาต้องการศึกษาเกี่ยวกับความเก่าแก่ความเป็นมาของประวัติศาสตร์ไทย

เราก็เลยถามนะฮะผู้สื่อข่าวเราที่ไปถามเนี่ยไปคุยกับเขา
บอกว่าแล้วเจอเรื่องหล่อนอย่างนี้แล้วเอายังไงต่อ
ต่างหูโบราณชิ้นนี้จะเอายังไงจะเก็บไว้อาจจะคืนเขา

หรือจะขายหรือจะอะไรยังไง

ยังไงจะเก็บไว้เพื่อศึกษาต่อให้คนรุ่นหลังได้เอาไปดูกันต่อ
แต่ตอนนี้ก็จะสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติม
ว่าต่างหูที่ได้มาเนี่ยตกลงแล้วเออมันเป็นยุคไหนอะไรยังไงกันแน่
จะมอบให้กับกรมศิลปากรเก็บรักษาต่อไป
แต่ว่าจะขอขอตรวจสอบดูก่อนนะ
ค้นข้อมูลก่อนแล้วจะมอบให้กับกรมศิลปากรต่อไป
ผู้สื่อข่าวเราถามว่าทำไมไม่ให้ตอนนี้เลย

ทางแอดมินเพจเขาบอกว่าถ้ามอบไปแล้วเนี่ย
แต่มันไม่รู้ที่มาที่ไปไม่มีเรื่องราว
จะให้เล่าเนี่ยของเก่าโบราณคือเอาไปให้กับกรมศิลปากร
แล้วไปไว้เฉยแล้วเกิดไม่มีคนสนใจ
แล้วก็เงียบหายไป เขาก็ เออเขาก็เสียดายใช่ อ๋อ คุณค่า

มินเพจนักโบราณคดีนอกตำราบอกว่า
บริเวณเมืองเก่าอายุทยาเคยเจอเรื่องอาถรรพ์เยอะแยะ
ที่เขาไปเจอมาค่ะอ่าอย่างเช่นตอนที่ไปปั่นจักรยาน
อยู่ที่สถานที่ที่หนึ่งกำลังนั่งพักผ่อนอยู่เอาขลุยไปเป่าเล่นด้วย
ตอนนั้นสักหกโมงเย็น แล้วก็ปั่นจักรยาน
ออกมาผ่านต้นจามจุรี เขาบอกว่าเขา
ขี่เหมือนกับขี่จักรยานแล้วไปชนใยบางมุม
ก็เอามือปัด แล้วก็กลับมาถึงห้องพักจะอาบน้ำ
พบว่าที่เขาเอามือปัดไปช่วงหกโมงเย็น
มันก็อาจจะใกล้ใกล้ค่ำแล้ว เขาคิดว่าเป็นใยแมงมุม
มันไม่ใช่นะฮะมันเป็นเส้นผมซึ่งยาวประมาณสี่เมตรนะครับ

หลังจากเก็บเอาไว้คืนนั้นประมาณเที่ยงคืน
ตอนที่นอนอยู่รู้สึกเหมือนกับมีคนมามองที่ปลายเท้า
พอลืมตาแล้วมองไปเห็นเป็นผู้หญิงผมยาว
พับเพียบอยู่ที่ปลายเท้าดูจากการแต่งตัวแล้ว

ผมก็ขี่ตามเขาไปติดครับ
นั่งพับเพียบเหมือนกับว่าอิงหมอนอยู่ฮะ
อยู่ที่ปลายเท้าผมยาวมากกองอยู่ที่ประมาณเอว
ลักษณะการแต่งตัวเหมือนกับคนทางพม่า
คนทางนู้นมากกว่าผมยาวประดับดอกไม้ไว้ที่ศีรษะนะ
สวมสร้อยแต่มองไม่ชัดว่าเป็นสร้อยอะไร
สวมเสื้อสั้นประมาณ โชว์สดือครับ
แต่เป็นผ้ามุ้งแล้วมีผ้าคาดอกอยู่ข้างในนุ่งผ้าถุง

แอดมินเพจนักโบราณคดีนอกตำราเขาเจอนะ
เอาเป็นว่าเราสืบค้นให้กันแล้วกันทางข้อมูลของผู้ที่เชี่ยวชาญ
นะครับท่านผู้ชมครับเราไปถามผู้ช่วยศาสตราอาจารย์พิพัฒน์
กระแจจันทร์อาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรม
ศาสตร์นะครับอาจารย์บอกว่าเท่าที่เห็นเนี่ยนะต่างหูนี้คาดว่าทำมาจากทองเหลือง
ลวดลายแล้วถ้าลวดลายแบบนี้ไม่พบในสมัยกรุงศรีอยุธยานะฮะ
แล้วลวดลายก็เป็นลักษณะลวดลายธรรมดาพบเห็นได้ทั่วไป
อาจารย์พิพัฒน์บอกว่าก็เหมือนกับกระพวนอะ
ที่แบบคล้องคอสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีอะกระพงกระพวนอะไรลักษณะลายแบบนี้ คือต่างหูอย่างเนี้ย
นักโบราณคดีในกรมศิลป์เองไม่เคยเจอถ้าเป็นลวดลายสมัยยุธยา
ลวดลายมันจะวิจิตรมากกว่านี้ มันจะวิจิตรมากกว่านี้
การที่เพจเผยแพร่ตรงนี้เนี่ย
อาจารย์ก็ไม่แน่ใจว่าที่มาที่ไปจะเป็นอะไรยังไง อาจจะเป็นเรื่องของของเก่าพอมี ค่ะ

ดูจากเนื้อลายก็ไม่พบลายลักษณะแบบนี้ในพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับศิลปะในสมัยกรุงศรีอยุธยา
วดลายศิลปะสมัยยุธยาที่จะบ่งชี้อย่างชัดเจนนะ
อาจารย์รุ่งโรธบอกว่า ถ้าเป็นสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ส่วนใหญ่ลักษณะจะเป็นลายกระหนก
เป็นลักษณะลายกระหนกธรรมชาติที่รับอิทธิพลมาจากอารับแล้วก็จีน
ถ้าเป็นสมัยอยุธยาตอนกลางและตอนปลายจะเป็นลักษณะลายกระหนกเปลว

แต่ต่างหัวนี้เขาไม่ใช่ลายลักษณะแบบนั้น
ส่วนนายอเนกศรีหามาศ อดีตอธิบดีกรมศิลปากรบอกว่า
ถ้าดูแล้วเนี่ยอันนี้เขาดูจากรูปภาพนะ ค่ะ
วดลายของต่างหูชิ้นที่เห็นคาดว่าไม่น่าจะใช่ศิลปะในยุคอายุทยาอย่างแน่นอน
เพราะเป็นงานที่ไม่มีลวดลายที่ละเอียด
ถ้าเป็นสมัยยุธยาลวดลายจะละเอียดปรานีตมากกว่านี้
ซึ่งคาดว่าของชิ้นนี้น่าจะเป็นเครื่องประดับประเภทต่างหูของกลุ่มชาติพันธุ์ พวกกลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่ม ชาติพันธุ์ อืม

ไม่ได้เป็นงานชั้นสูงศิลปะแบบงดงาม
อายุของต่างหูชิ้นนี้ถ้าเป็นของกลุ่มชาติภัณฑ์เนี่ย
อาจจะสักประมาณหกสิบเจ็ดสิบปีก็อาจจะได้
ถ้าเป็นของเก่าอย่างนั้นจริงนะครับไม่ถึงร้อยปีอย่างแน่นอน
น่าจะเป็นของกลุ่มชาติพันธุ์อะพวกแมวพวก เย้าพวกอะไรเนี้ยคือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นกลุ่มไหน พวกไทยพวนพวก เอ่อ ลาวพวนพวกนี้เขาก็ใช้ตุ้มหูแบบนี้รู้แล้วเขาใช้มานานแล้ว แต่พี่ว่าอาจจะไม่ถึงร้อยปีหรอกอาจจะหกสิครับผมบเจ็ดสิบปีอะไรเงี้ยเกียรติมันหยาบเหมือนกับคนท้องถิ่นทำเหมือนพวกชาติพันธุ์ อืม
เป็นของที่ไม่มีฝีมือชั้นสูงมากนะเพราะว่าเป็นของท้องถิ่นของอะไร เราก็พยายามสอบถามหาข้อมูลให้นะครับ ใช่ก็ไม่ได้ชวนงมงายอะไรก็เนี่ยพยายามหาคำ
ให้คุณผู้ชมนี่แหละว่าตกลงแล้วมันของเก่าของโบราณจริงหรือเปล่านะคะ